พูดถึงเรื่องของความฮอตความฮิต
นี่ก็ฮอตฮิตเพราะว่าฮอตฮอตความร้อนนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ประเทศไทยในเมืองร้อนโดยเฉพาะยิ่งที่จังหวัดลบบุรี
เขาบอกว่าร้อนทะลุสี่สิบองศาไปแล้ว คนร้อน
ลิงก็ร้อน คนลพบุรีเมืองลิงอะ โอ้โหลิงร้อนทำไงไปช่วยลิงหน่อยฮะ เฮ้ย
นี่เลยพาไปที่นี่โอ้โห มนุษย์นี่แหละครับต้องช่วยลิงครับ
นี่บ่อน้ำแบบนี้นี่ครับลิงครับที่อาศัยอยู่ในศาลพระการและพระปางสามยอด
พากันหอบลูกหอบหลานมาเลยโอ้โหยังไงมาหลบร้อนอยู่ตรงนี้
ในบ่อที่ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดเอาไว้ให้ลิงมันลงไปเล่นน้ำเพื่อคลายร้อน
โดดกันตั้มเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอ
ยังมีอุปกรณ์เล่นสนุกสำหรับเจ้าลิงอีกด้วยก็มีบันไดที่เป็นเชือกอะ
แล้วก็ผูกโยงกับต้นไม้นี่แบบนี้เห็นไหมนี่
ให้มันปีนไปเผื่อตัวไหนนี่จับหางกัน เป็นชิงช้า
เฮ้ยมันเหมือนกายกรรมอะ เออนี่คือความสนของลิง
มันเหมือนเราได้ดูกายกรรมอะ เอานี่ตัวนี้อ้าวเพื่อนเพื่อนเล่นน้ำตรงนี้นะ
ฉีดเลยฉีด มันเหมือนเด็กเนาะเล่นด้วยกัน
จริงครับคือมันก็สนุกสนานของมันเป็นการคลายร้อน
เพราะว่าโอ้นี่โดดตุ้มลงไปแล้วคือลิงเนี่ยนะเวลามันหงุดหงิด
มันก็โหเดี๋ยวมันไปทำร้ายคนนู้นทำร้ายคนนี้หรือทำร้ายกันเอง

ชีวิตมันก็ดีขึ้นว่าแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิสารประการเนี่ย
ไปประสานเลยกับรถน้ำนะครับเพื่อเติมน้ำให้เต็มในทุกวันแล้วยังไงซะควรจะล้างบ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆด้วยนะเติมน้ำให้มันสะอาดสะอาดเข้าไว้ลิงมันจะได้ไม่ป่วยและที่สำคัญมันจะได้ไม่เครียดด้วยนะครับแล้วก็เป็นการลดพฤติกรรมความก้าวร้าวหงุดหงิดค่ะ
ขี้โมโหของเจ้าลิงในย่านนั้นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นบ่อยในช่วงฤดูร้อนของทุกปี

นี่หาเห็ดร้อนไหม

เออมันร้อนอะนี่แล้วสิ่งที่มันชอบคืออะไร